ดวงชะตาของเมืองเนี่ยเขาเรียกว่าตึงเครียดมานาน
โดนดาวมฤตยูเนี่ยทับมานานถึงเจ็ดปี
โอ้โห ราศีของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอันดับที่
หนึ่ง ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อืม เหมือนกับโดนก้อนหินใหญ่ๆสองก้อนเนี่ยทับ
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
หาสิ่งดีๆมาให้ท่านผู้ชมหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ เราจะมาตรวจดวงชะตาราศีของแต่ละราศีกันนะครับว่า
ใครจะรุ่งใครจะร่วงในปี๒๕๕๙
วันนี้อยู่กับผมที่นี่นะฮะเปิดปากกับภาคภูมิหมอไก่พอพาทินีนะครับ
สวัสดีครับหมอไก่ครับสวัสดีครับ ต้องบอกว่า สวัสดีปีใหม่ด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะค่
ไม่รู้ว่าปีนี้จะเป็นยังไงนะปีหกหก อ่านะคะถือว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะ
ถือว่าแบบเป็นนิมิตหมายอันดีมากมากเลยค่ะคุณภาคภูมิค่ะ ในภาพรวมอะนะ
ในภาพรวมถือว่าดีมากเลยนะคะถ้าสมมติว่าเราจะเกริ่นในเรื่องของดวงเมืองสักนิดหนึ่งนะคะ
ดวงชะตาของเมืองเนี่ยเขาเรียกว่าตึงเครียดมานาน
เพราะว่าโดนดาวมริตยูเนี่ยทับมานานถึงเจ็ดปีค่ะ
ปีนี่เป็นเวลาที่ไม่น้อยเลยนะคะ ใช่ค่ะ อ่า เจ็ดปีเลยเหรอ ตายแล้ว
ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะ อันนี้ดวงเมือง เจ็ดปี ดวงเมืองโดยรวม ดวงเมืองโดยรวม เจ็ดปีมา
แต่อย่างว่าสองสามปีที่ผ่านมาเราเจอโควิดอย่างนี้ใช่ไหมสถานการณ์เศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ ค่ะ ทั้งเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจในประเทศ ปีนี้เป็นยังไงดีขึ้นเหรอ?
โอ้โหดีขึ้นมากนะคะเพราะว่าดาวมริตยูเนี่ยจะย้ายออกไปแล้วค่ะ อ่าใช่ อืม
พอมันเคลื่อนออกจากดวงเมืองเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนกับดวงมาฟ้าเปิด
ครับอ่าเวลาที่คนจะคิดจะทำอะไรนะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น
อย่างบางคนเนี่ยคิดว่าจะทำธุรกิจทำอะไรแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะติดขัด
ด้วยประการทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นสภาพเศรษฐกิจหรือว่าอื่นใดนะคะ
แต่ว่าในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยมันก็เป็นปีที่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ
หมอไก่อย่างอย่างเขานับปีเนี่ยเขาเริ่มเขาเริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่ง
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลยไหมสำหรับดวงเมืองจะดีขึ้น
จะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ค่ะจริงจริงเนี่ยดวงเมืองเนี่ย
ต้องดูในวันเกิดของเมืองครับใช่ค่ะแต่อันนี้เนี่ยก็คือ
เราจะดูในเรื่องของการโยกย้ายของดวงดาว ใช่ค่ะในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ย อืม
ถือว่าเป็นปีที่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะมีดาวใหญ่โยกย้ายถึงสี่ดวงด้วยกันค่ะ ครับ
เหรอใช่ค่ะใช่จะเป็นอภาเลสดาวเลยอ่านะเพราะปกติเนี่ยดาวใหญ่เนี่ย
บางทีก็ปีนึงก็ย้ายดวงนึงบ้างสองดวงบ้างแต่ปีนี้เนี่ยก็คือจะมีสี่ดวงด้วยกันนะคะ
ที่มีการโยกย้ายนะคะก็จะมีดาวมฤตยู มีดาวเสาร์มีพฤหัสแล้วก็มีราหู ครับอืม
นะซึ่งการที่ดวงดาวอะค่ะมีการโยกย้ายราศีแบบนี้ก็จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างเยอะมาก
โอ้โหสี่ดาวใหญ่ ต้องเพราะฉะนั้นต้องมีผลแน่ ๆราศีเมษฟังเลยนะฮะ ครับ ใช่ค่ะใช่แน่นอนค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างอ่าสำหรับชาวราศีเมษนะคะในช่วงปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ต้องรีวิวชีวิตกันสักนิดนึง อ่าใช่ค่ะเพราะว่าในช่วงปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย รีวิวชีวิตเลย
เรียกว่าโอ้โหเจออะไรมาหนักมากนะคะดวงของเขาเนี่ยเรียกว่าเหมือนกับโดนก้อนหินใหญ่ๆสองก้อนเนี่ย
ทับ นะคะ ทับใช่ค่ะเพราะว่าดวงเขาเนี่ยมีทั้งราหูแล้วก็มีทั้งมฤตยูที่ทับอยู่ในดวงชะตาของเขา ทับเลยเหรอ
ครับนะคะส่งผลทำให้เวลาจะคิดจะทำอะไรเนี่ยมันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักที
ติดติดขัดขัดนะคะแต่พอเข้าสู่ปีใหม่ค่ะ
ชีวิตก็เหมือนกับได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะนะคะชาวราศีเมษค่ะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าในเรื่องของการเงิน
เรียกว่าจากปลากลายเป็นมังกรเลยดีกว่า โอ้โห
จากปลากลายเป็นมังกร ปีที่แล้วหกห้าถูกก้อนหินก้อนใหญ่ทับอยู่สองก้อน ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ดีขึ้นมากนะคะ ปีนี้ดีเลย
เหตุที่ดีขึ้นเนี่ยเพราะว่าดาวพระราชสัปดี
จะมีการโยกย้ายเข้ามาทับอยู่ในดวงชะตาของเขานะคะ
แล้วดาวพระราชสบดีเนี่ยเขาเรียกว่ามาจากภพที่ดีเขาเรียกว่าภพสุภะ
ในทางโหรศาสตร์เนี่ยพบสุพะเนี่ยจะหมายถึงความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
ก็แสดงว่าชาวราศีเมษมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่
โดดเด่นโดยเฉพาะคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานค่ะ
เช่นเป็นคนทำงานประจำทำงานออฟฟิศเป็นพวกข้าราชการเนี่ย
จะมีโอกาสได้อวยยศ โอ้โหอวยยศเลย
มีโอกาสได้แบบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ
ส่วนคนที่แบบว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ
ก็มีโอกาสที่จะได้ขยายสาขาขยับขยายธุรกิจของตัวเอง

อะไรที่มันติดหรือว่ามันบล็อกชีวิตเราอยู่เนี่ยมันจะหายไปแล้ว
ใช่ค่ะถือว่าดีขึ้นมากเลย
นี่เป็นปีของราศีเมษเลยหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยังค่ะจะมีราศีที่ดีกว่า

แนะนำว่าให้ชาวราศีเมษนะคะ
หาโอกาสในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ค่ะ
เรื่องของสัตว์ ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายชีวิตสัตว์
งดทานเนื้อสัตว์การช่วยเหลือสัตว์จรจัดอะไรพวกนี้ค่ะ
ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดีมากเลย
เป็นเลขนำโชคแล้วกันนะคะก็คือเป็นเลขสาม
เลขสามนะ ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าแบบมีเลขสามเนี่ย
ต่อท้ายในชื่อไลน์ ก็จะดีมาก
ใช่ค่ะหรือว่าบางคนอาจจะประยุกต์ไปแบบสมัครอีเมล
แล้วก็มีเลขสามต่อท้ายนิดนึงก็จะดี
สำหรับชาวราศีพฤกษกนะคะโอ้โห
เขาเรียกว่าดวงชะตาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาก
เปลี่ยนแปลงมากเลยเหรอ ใช่ค่ะใช่ต้องต้องเตรียมตัว
รับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น
ดีหรือไม่ดีค่ะเปลี่ยนแปลงแบบไหนอ่ะ
คืออย่างนี้ค่ะดวง ชะตาของเอ่อชาวราศีพฤษภนะคะ อ่า
จะมีดาวมริตยูเข้ามาทับอยู่ในดวงชะตานะคะ ฟังแล้วน่ากลัว
พอเวลาที่ดาวมริตยูค่ะเข้ามาทับอยู่ในดวงชะตานะคะ
ก็จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของเขามีการเปลี่ยนแปลงมาก
โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานนะ คะ อ่า
ถ้าสมมติว่าใครที่คิดว่าอยากจะย้ายงานออกงานอยู่แล้วโอ้โหมีสิทธิ์ได้พุ่งตัว
อันนี้ดีใช่ไหม อ่ามีโอกาสได้ย้ายออก
อยากย้ายออกก็ก็ได้ย้ายออก แล้วจะได้งาน ใหม่หรือเปล่า ใช่ใช่เลยค่ะ สมมุติว่า
ได้สิคะ อ่ามี โอกาสได้โยกย้ายงานได้นะ เออ ครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่แบบว่าไม่ได้อยากจะย้ายงานไปไหน
ก็มีโอกาสได้โยกย้ายเหมือนกัน ใช่ค่ะ โยกย้ายเหมือนกัน
แต่ว่าไม่ใช่แบบจะมีซองขาวมาวางอยู่บนโต๊ะทำงานไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะก็คือเหมือนกับว่าจะมีการโยกย้ายที่เกิดขึ้นภายในองค์กรค่ะ อะเช่นอาจจะย้ายแผนก อ่า ได้ไปรับผิดชอบงานใหม่ร่วมงานกับคนใหม่ๆ นะซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแต่ว่ามันอาจจะเหนื่อยในช่วง แรกๆนะคะบาไม่ใช่นะ อืม อื ม ครับ งคนเนี่ยอาจจะกังวลโอ้โหชื่อดาวมฤตยู อ่าคุณภาคภูมิ ค่ะ ดาวมฤตยูเนี่ย เออ เมื่อกี้ผมได้ยินยังตกใจ
คือความหมายของคำว่ามะตะเนี่ยมันหมายถึงความตาย อืม
ใช่ไหมคะพอดาวแห่งความตายเข้ามาทับอยู่ในดวงชะตาเนี่ย
หมายถึงว่าชาวราศีพฤกษกเนี่ยจะตายจากชีวิตเดิม
จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นเองอ่าอ่าเขาเรียกเป็นดาวแห่งความพลิกผัน
ดวงชะตาของคนบางคนที่แบบว่าเริ่มต้นจากคนที่ไม่มีอะไรเลย
ถ้ามีดาวดวงนี้อยู่ในดวงเนี่ยค่ะก็มีโอกาสพลิกผันกลายเป็นเศรษฐีได้นะคะ
อ๋อเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่ามรุตยูคือแบบโอ้โหคุณแย่แน่
คุณอันนี้ไม่ใช่ใช่ค่ะคนละมุมกันเลยเหมือนที่หมอไก่เล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะใช่ก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลง อ่าจากเดิม ครับ
เริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นเองค่ะ อ่าก็ถือว่าดีนะก็ก็โอเคเลยนะ
ใช่ไหมอ่ามีอะไรอีกตัวเลขใช่ไหม หรือสี อ่าตัวเลข อ่า
ถ้าสมมุติว่าเป็นตัวเลขของชาวราศีพฤกษกนะคะก็จะเป็นเลขหกค่ะ
เลขหกนะครับ ใช่ใช่ค่ะเลขหกเนี่ยก็จะเข้าคู่ได้หลายเลขเลย อืม
เลขหกหนึ่งก็ได้หกห้าก็ได้คู่โชคคู่ทรัพย์ ครับ
ก็จะเน้นในเรื่องของการเงินอืมใช่ค่ะส่วนในเรื่องของสีนะคะ
ก็จะเป็นพวกสีโทนฟ้านะคะฟ้าสว่างนะคะฟ้าน้ำทะเล
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสีที่เสริมดวงชะตาได้อย่างดีมากเลย
ก็เหมือนกันก็คือไปหามาให้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชีวิตสักหน่อยหนึ่ง
ใช่ค่ะเป็นกระเป๋าสตางค์ก็ได้กระเป๋าเก็บเหรียญก็ได้นะคะ
จะได้รับทรัพย์ตลอดทั้งปีค่ะ เอ๊ะหกหนึ่งที่หมอไก่บอกอันนั้นเป็นโทนอะไรอะ
เป็นเป็นเรื่องของอะไรถ้าหกห้าเป็นเรื่อง อ่า อ่าเรื่องการเงิน
แล้วถ้าหกหนึ่ง หกหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่เกี่ยวกับเรื่องของการสนับสนุนค่ะ
คือทำอะไรเนี่ยก็จะมีคนคอยช่วยเหลือคอยเกื้อกูล ค่ะอ่าท่านก็ลองเลือกเอานะครับ
อ้าวพฤกษกแล้วไปเมถุน อ่าค่ะอ่าสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ
จะถามว่าเรื่องไหนที่ดีที่สุดสำหรับคุณบอกได้เลยนะคะว่านั่นก็คือเรื่องของการเงินค่ะ
การเงินเลยเหรอ การเงินถือว่าดีที่สุดแล้วเรื่องอื่นนี่แบบสู้ไม่ได้เลย
เหรอ ปีนี้ของราศีนี้การเงินดีสุด โอ้โห ใช่ค่ะใช่นะคะ การเงินดีมาก นะคะ
แต่ว่าจะบอกว่าดีที่สุดไหมบอกได้เลยนะคะว่าถ้าเรียงลำดับสิบสองราศีอ่า
ชาวราศีเมทุนเนี่ยอยู่ในอันดับที่สาม จะมีดีกว่านั้นอีกค่ะ มีดีกว่านี้เหรอ
ใช่ ใช่ค่ะนะเพราะว่าเหตุเพราะอย่างนี้ค่ะ ตาย แล้วตายแล้วต้องรอฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
ดาวพระราชสัปดีที่จะมีการโยกย้ายราศีนะคะจะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินของชาวราศีเมถุน
ครับ อ่าพอย้ายเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ว่าได้ตำแหน่งธรรมดา อืม
แต่ว่าจะได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค เขาเรียกว่าได้โชคแบบพระราชา โอ้โห
คือนั่งนั่งนอนนอนอยู่ดีก็คือมีโอกาสดีดีในเรื่องของการเงินเข้ามา อ่า
ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีเมทุนคนไหนนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของการเงิน
การเงินติดติดขัดนะคะเขาเรียกว่าจะคลี่คลาย
จากร้ายกลายเป็นดีมาก นะคะเขาเรียกว่าเป็นปีแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว ครับ
ของชาวราศีเมทุนเลยก็ว่าได้ฐานะทางการเงินนี่คือดีดีมากขึ้น
ใช่ค่ะ เลข มงคล ค่ะ เลขมงคลของชาวราศีเมทุนนะคะ
ก็จะเป็นเลขสี่ ใช่ค่ะเลขสี่เนี่ยก็เข้าคู่ได้หลายเลขเลย เลขสี่นะ
นะคะเป็นสี่หกก็ได้สี่หกก็คือหมายถึงว่าให้งานลาบลื่นมีเงินเข้ามา
อืมค่ะหรือว่าจะเป็นสี่หนึ่งก็ได้สี่หนึ่งเนี้ยก็คือจะเน้นในเรื่องของ
การงานอย่างเดียวเลย ใช่ค่ะ สีเขียวใช่ค่ะสีเขี อ่าฮะ สีเขียวเหรอ อ่าสี
เขียวนะนี่ฮะอาจจะเป็นการปลูกต้นไม้ในบ้านเพิ่มขึ้น
ครับก็ได้เหมือนกันอืมใช่ค่ะส่วนในเรื่องของการทำบุญบ้าง
อ่า นะคะการทำบุญของชาวราศีเมทุนเนี่ยขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกิน
อาหารการกิน ใช่ใช่ค่ะเช่นในเรื่องของการตักบาท
การถวายสังกฐานอาหารนะคะหรือว่าการบริจาคเงินทุนอาหารกลางวันนะคะ
ให้กับเด็กด้อยโอกาสก็ได้เช่นเดียวกัน ค่ะ ครับ เอ๊ะเมื่อกี้พฤษภผมลืมเรื่องของการทำบุญไปหรือเปล่า ค่ะ
เราลืมไปใช่ไหมพฤกษกเขาต้องทำยังไงพฤกษก อ่าถ้าสมมติว่าชาวราศีพฤษภนะคะ
ขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกผ้า ใช่ค่ะผ้าห่มองค์พระถวายผ้าไตรจีวร อ่า ผ้า อ่า
แบบนี้จะดีมากเลย ค่ะ โอ้โหชาวราศีกรกฎนะคะ กรกฎ เป็นยังไงครับปีนี้
พอเข้าปีใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าโอ้โหยิ้มได้กว้าง ยิ้มกว้างเลยเหรอ
ได้กว้างมากกว่าช่วงที่ผ่านมาอ่านะเพราะว่าเขาเรียกว่าดวงชะตาเนี่ย
มีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย นะคะอุปสรรคปัญหาใดๆที่เคยทำให้คุณปวดหัวปวดใจครับ
ก็จะคลี่คลายออกไปแล้วนะคะเหตุเพราะว่าดาวเสาร์ที่กำลังจะมีการโยกย้ายราศีค่ะ
คุณภาคภูมิ นะคะตอนแรกเนี่ยดาวเสาเนี่ยเล็งดวงชะตาของเขาอยู่ ครับ อืม
แล้วพอเล็งดวงชะตาของเขาเนี่ยก็จะทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยปวดหัวนะ
เจอปัญหาเจออุปสรรคเวลาจะทำอะไรเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันไปไม่สุด
มีปัญหามีอะไรติดติดขัดขัดอยู่ตลอดเวลาบางคนเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพร่างกาย
อ่า ใช่ค่ะแต่พอดาวเสาเนี่ยหลีกไปแล้วนะคะก็จะส่งผลทำให้โอ้โห
มันเขาเรียกว่าดวงมาฟ้าเปิดอะคุณภาคภูมิ ใช่เลยค่ะนะคะ ดวงมาฟ้าเปิด
มันเหมือนกับว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยเหมือนกับอยู่ในห้องที่มืด
อยู่ดีมีคนมาเปิดไฟให้เราปิ๊ก ทันทีเลย เห็นภาพเลย นี่เขาบอกหมดโศกเลยใช่ไหม
เห็นไหม ใช่เลยนะคะอะไรที่มันเคยติดติดขัดขัดเนี่ยมันจะหายไป ครับ
ใช่ค่ะเป็นราศีที่โดดเด่นทั้งในเรื่องของการงานแล้วก็ในเรื่องของการเงิน นะ อืม
อย่างในเรื่องของการเงินดาวมริตยูเนี่ยจะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนการเงินของชาวราศีกรกฎ
ส่งผลทำให้ตัวเขาเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินก้อนใหญ่ ค่ะ ครับ
ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่าเป็นพ่อค้าแม่ขายเป็นนักธุรกิจก็มีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับเงินก้อนใหญ่
ก็คืออาจจะเอาเงินตัวนี้ไปลงทุนต่อยอด อาจจะมีการลงทุนอะไรเพิ่มเติม อืม
ขยับขยายธุรกิจให้ใหญ่โตมากขึ้น นะคะหรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของพวกครับ
การจะซื้อบ้านซื้อรถที่ดินคอนโดโอ้โหมีโอกาสได้มากอ่าใช่ค่ะอ่า
ทำบุญ อ่าต้องทำบุญด้วยอะไรดี ค่ะ ขอแนะนำว่าให้ชาวราศีกรกฎนะคะ
ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำน้ำนะฮะใช่ค่ะใช่ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวัดริมน้ำก็ได้
การทำบุญถวายปัจจัยค่าน้ำให้วัดก็ได้หรือว่าจะเป็นการปล่อยสัตว์น้ำก็ได้เช่นเดียวกัน
ถวายน้ำดื่มซื้อน้ำซื้อน้ำดื่มไปบริจาคอะไรอย่างนี้ได้ไหม ใช่เลยค่ะ
เกี่ยวกับน้ำแบบนี้ได้เลย อ่า แบบน้ำน้ำเลยอย่างนี้ก็ คือถือว่าจะเป็นการเสริมดวงชะตาโดยตรง
เลข เลขสอง อ่าเลขเนี่ยจะเป็นเลขสอง อ่าเลขสองเนี่ยก็จะเข้าได้หลายหลายเลขเลย
จะเป็นเป็นเลขสองแปดก็ได้ สองแปดนี่คือเงินก้อนใหญ่ สองแปดนี่เป็นอะไรฮะทางไหนเงินก้อนใหญ่
ใช่ค่ะหมุนเงินก้อนใหญ่ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบหวังเรื่องเงินเรื่องโชคลาภเนี่ย
ใช้เลขสองแปดเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังเลย สายเทรดเดอร์หรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ย
ใช้เลขเนี้ยถือว่าดี อ่าถ้าเป็นสีเนี่ยก็จะออกเป็นพวกสีขาว สี
เหลืองนวลนวล ใช่ค่ะ เหลืองนวลก็ได้ อ้าวนี่นะฮะ
สี่ราศีนะครับทุกผู้ชมครับ เมษพฤษภเมถุนกรกฎ ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาขอพักครู่เดียว ราศีสิงศ์กันตุลพิจิก
และที่เหลือด้วยอย่าเพิ่งไปไหนอีกสักครู่กลับมาครับ

ท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามกันต่อเลยนะครับตรวจสอบดวงชะตาราศีในปีนี้กันหน่อยนะฮะ
หมอไก่ ไล่ให้ฟังละสี่ราศีผ่านไป ค่ะ
มาต่อกันที่ราศีต่อไปท่านผู้ชมคงรอฟังอยู่
เริ่มจากสิงห์เลยนะฮะ นี่ผมก็จะฟังด้วยสิงห์ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างปีนี้ โอ้โหนะชาวราศีสิงศ์เนี่ยต้องเตรียมตัวเตรียมใจเลย
เดี๋ยวก่อนค่อยบอก ให้ผมเตรียมตัวเตรียมใจก่อน
เอาใบย้ายราศีไหมคะ โอ้ยขนาดนั้นเลยเหรอเอาว่ามา เตรียมตัวเตรียมใจแล้ว นะ อ่า
เมื่อสักครู่นี้นะที่เราได้บอกไปว่าดาวเสาร์มีการย้ายออกจากดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ
อ่าใช่ฮะ ย้ายไปไหนฮะ อ่าถามว่าย้ายไปไหน ย้ายมาอยู่กับสิงห์นี่แหละค่ะ
ดีไหมเนี่ย ดีไหม อ่าดาวเสาเนี่ยที่เข้ามาเล็งดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะคะ
จะส่งผลทำให้ชาวราศีสิงศ์ต้องเหนื่อยเลย ใช่ค่ะ โอ้โหเหนื่อยเลยเหรอ
เพราะว่าดาวเสาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวแห่งในเรื่องของพวกความเหนื่อย
เหนื่อยยากนะคะ คือเขาเรียกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เวลาจะคิดจะทำอะไรเนี่ยมันจะต้องมีในเรื่องของความเหนื่อยยากลำบากมาก่อนเลย
มันจะมีอุปสรรคอย่างเงี้หรอ อาจจะมีอุปสรรคในช่วงแรกแรกนะคะ
เพราะว่าอย่างนี้ค่ะคือจริงเนี่ยดาวทุกดวงนะคะก็เหมือนกับเหรียญที่มีสองด้าน
ดาวเสาก็เช่นเดียวกันนะคะก็จะมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดีครับแต่ว่าด้วยธรรมชาติของดาวเสาเนี้ยค่ะดาวเสาเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นดาวบาปะเคาะเวลาที่เขาเข้ามาในดวงชะตาเนี้ยเขาจะให้ในเรื่องของโทษก่อนให้โทษก่อนใช่ค่ะแล้วเขาจะให้คุณในภายหลังเราต้องเหนื่อยก่อนใช่ค่ะต้องเหนื่อยต้องเจออุปสร
ใช่ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยผ่านบททดสอบได้ เราจะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เลยเพราะดาวเสาร์เนี่ยหมายถึงของใหญ่
ความสำเร็จใหญ่ใหญ่เงินก้อนใหญ่ ก็สักพักหนึ่งเพราะดาวเสาร์เนี่ย นานไหมอะ
หมายถึงเรื่องของการรอคอยค่ะคือชาวราศีสิงห์เนี่ยบอกเลยค่ะว่า
สิ่งที่ดีเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อืม
แต่ว่าจะต้องเหนื่อยมันจะมีเงื่อนไขก็คือจะต้องเหนื่อยมีอุปสรรคก่อน
ต้องสู้หน่อยคุณต้องสู้หน่อย ใช่ค่ะแต่ว่ารับรองว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยดีแน่นอนดีต่อใจแน่
ทำบุญ ต้องทำบุญได้อะไร เอาบุญ เข้าช่วยแล้ว อ่า อ่า การทำบุญเนี่ยขอแนะนำว่า ให้ทำบุญ เยอะๆเลย
แนะนำว่าให้ชาวราศีสิงศ์นะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง
แสงสว่าง หลอดไฟ เทียน ใช่ค่ะหลอดไฟการเติมน้ำมันตะเกียง อ่าได้เหมือนกันค่ะ
โดยเฉพาะถ้าสมมติว่าเราไปทำบุญตามพวกวัดเก่าๆ วัดเล็กๆวัดจนๆอะไรพวกนี้ค่ะ ครับ
จะได้อันนี้ส่งแรงมากเลยค่ะ ใช่เลยค่ะ เขาจะได้แสงสว่างอย่างนี้ใช่ไหม
แสงสว่างนะ อ่า เลขเลข แสงสว่าง ใช่ค่ะเลขเนี่ยก็จะเป็นเลขหนึ่งค่ะ
เลขหนึ่ง ใช่ค่ะเลขหนึ่งเนี่ยก็จะเข้าคู่กับหลายเลขด้วยกันนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเลขหนึ่งห้าหนึ่งห้าเนี่ยคือมาทางไหน
หนึ่งห้านี่ก็คือหมายถึงว่าได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ผู้บังคับบัญชาอืม
เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปนี่ก่อนเลยภาคภูมิหนึ่งห้าอะไรในไลน์เนี่ยเดี๋ยวไปไลน์หนึ่งห้าก่อนเลย
หนึ่งห้าก็ดีหนึ่งเก้าก็ดีค่ะ หนึ่งเก้านี่ทางไหนฮะ
หนึ่งเก้าเนี่ยหมายถึงว่าให้ประสบความสำเร็จเหมือนกับมีเทพอุปถัมภ์ก็คือเหมือนกับว่าให้แต้มบุญทำงานอะไรประมาณนี้
ก็ดีราศีกันอ่า
สำหรับชาวราศีกันนะคะดวงชะตาเนี่ยถือว่าดีในหลายๆเรื่องเลยนะคะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโอ้โหเขามาเป็นแพ็คเกจเลย
ดีจังเลยอ่ะใช่ค่ะนะฮะอย่างในเรื่องของการงานนะคะเขาก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
เพราะว่าพื้นฐานดวงชะตาของเขานะคะเขาเรียกว่าชาวราศีกันเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วค่ะ
ผนวกกับได้รับแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่ก็เลยทำให้เป็นแรงผลักดันคูณสองมีความสามารถด้วย
แล้วก็มีผู้ใหญ่คอยหนุนนำด้วยก็เลยทำให้เขามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมาก
นะคะส่วนในเรื่องของการเงินโอ้โหเขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่สุดสำหรับชาวราศีกันเลย
ยังค่ะจะมีดีกว่านี้อีก ใช่ มีดีกว่านี้อีกเหรอ
ใช่ค่ะ นะชาวราศีกันเนี่ยเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้ลาภจากความอุตสาหะหมั่นเพียร รอฟัง
ครับ ค่ะถ้าสมมติว่าคุณกำลังหวังไอ้พวกแบบลาภลอยลาภอะไรพวก
อาจจะได้บ้างนิดหน่อยแต่ว่าหลักเนี่ยจะได้ลาบจากความอุตสาหะ
อืม อ่าอาจจะได้โปรเจกต์อะไรใหญ่ใหญ่ในเรื่องของการงานมาอ่า
ก็เลยทำให้ได้เงินเยอะ นะคะส่วนในเรื่องของความรักก็ดี ครับ
ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่ามีคู่แล้วนะคะก็อาจจะมีในเรื่องของข่าวดีได้รับ
ได้สมาชิกใหม่ในครอบครัวหรือว่าอาจจะเป็นบางคนยังไม่แต่งงาน
ก็อาจจะได้ลั่นละคังวิวา นะคนโสดก็จะได้เจอกับคนดีๆค่ะอืม
ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็มีเกณฑ์หายเจ็บหายไข้นะ
เขาดีหมดเลยนะเนี่ยกันเนี่ยเขาดีหมดเลยนะ ใช่ค่ะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ก็คือประมาณสามเดือนแรกไตรมาสแรกของปี อ้าว แล้วหลังจากนั้นน่ะ อ่าหลังจากนั้นนะคะ
คือดวงชะตาของเขาเนี่ยจะมีความเกี่ยวพันกับตัวดาวพระราชสัปดี
อืมนะที่จะมีการโยกย้ายราศีนะในช่วงเดือนเมษายน ครับ
พอเดือนเมษายนเนี่ยดาวพระหัสย้ายไปปุ๊บเนี่ยดวงชะตาของเขาจะเปลี่ยนเลย
เหมือนสิงเลยอะสิ ไอ้พวกโปรโมชั่นที่เราว่าไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
งานสำเร็จหรืองานอะไรอย่างนี้ค่ะมันก็จะลดทอนลงไปนิดนึง
อ่า เวลาที่จะที่จะทำอะไรเนี่ยมันอาจจะเหมือนกับว่าจะต้องใช้ความพยายามมากขึ้น
ไม่ถึงขั้นหมดโปรแต่ว่ามันอาจจะลดลงไปนิดนึง
อ่าก็ลดลงไปนิดนึงค่ะ ก็พอๆกับสิงห์นะที่ว่าพฤหัสเข้ามาใช่ไหม
ก็ถ้าเราจะเทียบกันสองราศีนะคะก็กันก็จะดีกว่านิดนึง
อ่ากันดีกว่านิดนึง นิดนึงค่ะแต่ว่าในเรื่องของการเงินเนี่ย
เรียกว่าเป็นราศีที่ดวงดีตลอดทั้งปีนะคะ โอ้โหดวงดีตลอดทั้งปี
ใช่ค่ะเรื่องเงินนี่ถือว่าโอ้โหมาแรงมาก อ่าทำบุญได้อะไรฮะกัน
ค่ะสำหรับชาวราศีกันนะคะขอแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกอาหารการกินเช่นเดียวกัน
อาหารการกิน ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นการตักบาทการตักบาทในวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สมมุติว่าใครที่เกิดในวันอาทิตย์ตักบาทในวันเกิดสักสามครั้ง
ติดต่อกันก็จะเป็นการเสริมบารมีได้อย่างดีมากเลยค่ะ ก็ทุกวันอาทิตย์อย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ค่ะใช่ สักสาม ครั้ง ใช่ค่ะ ตักบาตรสักสามวันติดสัก สามครั้งติดต่อกัน เลข
อ่าเลขมงคลเนี่ยก็จะเป็นเลขสี่ ใช่ค่ะเลขสี่ เลขสี่ ค่ะเลขสี่ มีคู่ไหมฮะ
เลขสี่เนี่ยจะเป็นสี่สองก็ได้สี่เก้าก็ได้ สี่สองไปทางไหน
สองนี่ก็คือหมายถึงว่าให้มีเงินทองไหลมาเทมาทำอะไรก็ลาบลื่นไปหมดเลย
สี่เก้า อ่าสี่เก้านี่ก็คือหมายถึงว่าให้ประสบความสำเร็จแบบปาฏิหาริย์
อืม แล้วก็ อ่า สี อ่า ใช่ค่ะ สี ค่ะ สีมงคลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ
ก็จะเป็นสีโทนเขียวนะคะแต่ขอให้เป็นโทนเขียวอ่อนอันนี้จะดีมากเลย
อ่า อ้าวราศีตุลต่อเลยฮะราศีตุล ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ
ถ้าสมมติว่าเราจะพูดถึงดวงชะตาในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ก็ถือว่าดีแบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ
สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างบางทีเนี่ยเราหวังสิบเรื่อง
เราอาจจะสำเร็จสักประมาณห้าเรื่อง แต่ว่าดวงชะตาพอเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปเนี่ย ครับ
โอ้โหดวงชะตาดีขึ้นมากนะคะ สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังเนี่ย อืม
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากขึ้นสมมติว่าเราหวังไว้สักสิบเรื่อง
เราก็มีโอกาสที่จะสมหวังสักประมาณเจ็ดเรื่องแปดเรื่อง อ่า
คือสมหวังมากขึ้นแต่ว่าชาวราศีตุลเนี่ยจะติดอยู่นิดนึง
ยังไงฮะตรงที่ว่าดวงของเขาเนี่ยจะต้องพึ่งพาตัวเขาเอง
ต้องพึ่งตัวเอง ใช่ค่ะจะไปหวังพึ่งพาคนรอบข้าง
พึ่งพาผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานเนี่ย
พึ่งไม่ค่อยได้ แต่ถ้าสมมติว่าสิ่งไหนที่เขาทำด้วยตัวของเขาเอง อืม
สิ่งนั้นจะกลายเป็นความจริงแน่นอน อ่า สี สีฟ้าใช่ไหมฮะ ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นออกเป็นพวกสีฟ้ากรมท่าได้หมดเลย
เลขหก อ่าเลขหกนะคะเป็นเลขที่เสริมดวงตลอดทั้งปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ค่ะ
ต้องมีคู่ไหม อ่าเลขหกเนี่ยก็จะคู่เป็นหกสองก็ได้
หกสี่ ก็ได้นะคะเลขสองตัวเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกัน
ก็คือทำให้ชีวิตเนี่ยมันมีความราบลื่นมากขึ้น
จะคิดจะทำอะไรเนี่ยไม่มีอุปสรรคมาขัดขวางค่ะ เป็นความราบรื่น
ใช่ค่ะใช่ ชาวราศีตุลทำบุญด้วยอะไรฮะหมอไก่
แนะนำว่าให้ชาวราศีตุลนะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถวายสังกฐานค่ะ
ถวายสังขทาน อ่าถ้าสมมติว่าเป็นสังขทานที่เราจัดด้วยตัวของเราเอง
อันนี้จะดีมากมากเลยอ่าใช่ค่ะอ้าวอีกสักราศีนะฮะช่วงนี้นะครับ
พิจิกครับ ค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งราศีค่ะ
ที่ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเยือนนะคะเพราะว่าดวงชะตาของเขาเนี่ย
มีดาวมริตยูเข้ามาเล็งดวงชะตาเมื่อสักครู่นี้เราบอกว่าเอ่อ
ชาวราศีพฤกษกใช่ไหมคะโดนดาวมฤตยูเข้ามาทับ ใช่ครับ
อันนี้เนี่ยก็คือโดนเล็ง อ่าโดนเล็ง โดนเล็งนะ
ก็จะมีผลอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะดวงชะตาของเขาเนี่ยอืม
ก็จะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปถึงขนาดแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือ
แต่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเยือนเช่นเดียวกัน ค่ะ ครับ
ในเรื่องของการงานก็มีโอกาสได้ย้ายงานออกงาน
รับผิดชอบงานใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะหรือว่าบางคนเนี่ย
อาจจะมีในเรื่องของการเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัย
อืมอ่าเปลี่ยนสถานที่ทำงานเปลี่ยนออฟฟิศบางคนเนี่ยอาจจะถามในใจว่า
มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองหรือเปล่า
มีไหม อ่านะคะบอกได้เลยนะคะว่ามีโอกาสเช่นเดียวกันนะคะ
เพราะว่าดาวมริตยูเนี่ยมาเข้าสู่เขาเรียกว่าพบภูมิเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครอง อืม
ถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยที่แบบไม่ได้รักกันจริง ก็มีโอกาสนะคะที่แบบว่าจะ
แยกย้ายกันไป แต่ว่าก็อย่าไปเสียใจเพราะว่าเราจะได้ไปเจอคนดีๆในอนาคต
ถือว่าเขาเป็นคนที่ไม่ใช่ หรือถ้าคิดว่ารักกันจริงเราก็พิสูจน์รักแท้
ต่อสู้ฝ่าฟันไปด้วยกันใช่เลยค่ะต่อเขาเรียกว่าถ้าสมมติว่า
เรารักกันจริง นะคะต่อให้เราเจอดาวอะไรหลายๆดวงเนี่ยมันก็ไม่เกิดผล ครับ
ก็ทำอะไรเราไม่ได้ อ่าเอามี สีสีชมพูนะฮะ ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
สีชมพูสีบานเย็นนะคะเราอาจจะเหมือนกับว่าตั้งเป็นกระถางต้นไม้ที่ให้ดอกเป็นสีชมพูก็ได้ค่ะ
ในบ้านของเรา ก็เป็นดอกสีชมพูหน่อยใช่ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าเป็นแบบ
คุณผู้ชายอาจจะแบบมีของอะไรเล็กเล็กน้อยน้อยที่เป็นสีชมพูอืม
กระดาษทิชชู่ในรถสักนิดนึงก็ดีค่ะ อ่าเลขเนี่ย เลข
สำหรับชาวราศีพิจิกษ์นะคะก็จะเป็นเลขสามค่ะ
เลขสามนะฮะ ใช่ค่ะเลขสามเนี่ยก็เข้าคู่ได้หลายอย่างเลย
เลขสามเก้าก็ได้ สามเก้าเนี่ยหมายถึงว่า สามเก้านี่ทางไหนอะ
แข่งขันแล้วจะชนะ ใช่ค่ะเหมาะสำหรับคนที่ทำงาน แข่งขันแล้วชนะ
ที่ต้องมีการแข่งขันมีคู่แข่งเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
หรือว่าเป็นเลขเป็นสามหกก็ดีครับอ่าสามหกนี้ก็คือหมายถึงว่า
มีพลังแห่งการเกื้อหนุนมีคนคอยช่วยเหลือค่ะ
แล้วชาวพิจิกต้องทำบุญด้วยอะไรดีฮะ ขอแนะนำว่าให้ชาวราศีพิจิกนะคะ
ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกการช่วยเหลือสัตว์การ ช่วยเหลือสัตว์
ใช่ค่ะการงดทานเนื้อสัตว์ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะ
ถ่ายชีวิตใช่ค่ะถ่ายชีวิตสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลานี่ได้ใช่ไหม
ได้เหมือนกันค่ะ อ่า ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวสักครู่กลับมานะครับ
พักกันครู่เดียว อีกสี่ราศีเขารออยู่ ธนูมังกรกุมและมีน ค่ะ ค่ะ
นะฮะพักกันครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ ท่านผู้ชมครับกลับมาตรวจสอบกันต่อนะฮะ
ดวงชะตาราศีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหลืออีกสี่ราศีนะครับ
หมอไก่ครับ ช่วงนี้เริ่มต้นจากธนูเลยฮะธนู อ่า ค่ะ ค่ะ
สำหรับชาวราศีธนูนะคะคือชาวราศีธนูเนี่ย
ชีวิตเขาเหมือนจะดีนะคะในสายตาคนภายนอก อ่า อืม
ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะครับ
ชีวิตเขาดูเหมือนจะดีแต่ว่าในใจเขาเนี่ย
เขามีปัญหาอยู่ข้างใน นะคะ เหรอ
เพราะว่าดวงชะตาของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าโดนดาวเสาเบียน
ดาวเสาเนี่ยไม่ได้ทับอยู่ในดวงชะตาของเขานะคะ
แต่ว่าอยู่ใกล้ใกล้เวลาที่ดาวเสาอยู่ใกล้ใกล้อะค่ะ

มันจะมีความร้อนรุ่มกุ้มใจอยู่ข้างใน
มีปัญหาอะไรบางอย่างที่ยังแก้ไม่ตกบางคนเนี่ยทำงานทำงานได้นะคะ
แต่ว่าสิ่งที่ไฟฝันเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เป็นความจริงอืม
เช่นบางคนอาจจะเหมือนกับเป็นเซลล์แต่ว่ายังไม่ได้เป็น top sales สักทีหนึ่ง
อ่ายังไม่ถึงดวงดาวสักทีหนึ่งนะคะแต่พอเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
หลังจากที่ดาวเสามีการโยกย้ายไปแล้วดาวเสาก็จะเลิกเบียนดวงชะตาของเขา
นะคะส่งผลทำให้ดวงชะตาของเขาเนี่ยโอ้โหดีขึ้นมาก
เหรอ ดีขึ้นมากๆเลยนะคะสิ่งไหนที่เหมือนกับว่ายังเป็นอะไรที่มันล็อกอยู่ในดวงชะตาของเขาเนี่ย
มันก็จะกลายเป็นว่าปลดล็อกแล้ว นะคะงานไหนที่เขายังทำไม่ได้อืม
เขาก็มีโอกาสที่จะทำได้ อ่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องใหญ่นะคะ โอ้โห
ชาวราศีธนูแต่ว่าความสำเร็จของเขาเนี่ยอาจจะมาช้าสักนิดนึง ครับ
อ่าแต่ว่ามาแน่นอน ได้ยินแล้วก็ชื่นใจนะชาวราศี ธนู ค่ะ
ทีนี้ทำบุญแล้วฮะต้องไปทำบุญด้วยอะไรดีชาวราศีธนู
ขอแนะนำว่าให้ชาวราศีธนูอะค่ะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา
การศึกษา ใช่ค่ะการศึกษาการบริจาคหนังสือการบริจาคอุปกรณ์การศึกษาพวกนี้ค่ะ
ถือว่าดีมาก ให้ทุนการศึกษาเด็กอย่างนี้ได้ไหม ใช่ค่ะ
อ่าแนวแนวนี้นะฮะ ทำบุญกับโรงเรียนใช่ไหม ใช่ค่ะ
เด็กเด็กต่างเรื่องการศึกษา เลข ค่ะ ค่ะ
เลขก็จะเป็นเลขห้า เลขห้านะคะจะเป็นห้าห้าก็ดี เลขห้า
ห้าคู่กันเลยนะ อ่าห้าห้านะคะห้าห้าเนี่ยก็คือหมายถึงว่ามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ประสบความสำเร็จได้ง่ายนะคะ
เก้าห้าห้าเก้าอะไรอย่างนี้ก็ดีนะเก้าห้าก็คือหมายถึงว่าสำเร็จอ่า
ประสบความสำเร็จ ใช่ค่ะ อ่าสีเนี่ยก็จะออกเป็นพวกโทนสีส้มๆนะคะ ครับ สีละฮะ
โทนสีส้มน้ำตาลแบบนี้จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดีมากเลยค่ะ
อ้าวชาวราศีธนูนะครับต่อไปครับราศีมังกร โอ้โหชาวราศีมังกรนะคะ
ถ้าสมมุติว่าเราจัดอันดับดวงชะตาของทั้งสิบสองราศี ครับ
บอกได้เลยนะคะว่าชาวราศีมังกรเนี่ยอยู่ในอันดับที่สอง สองเลยค่ะ สองเหรอ
นี่ยังไม่ถึงหนึ่งเลยนะเนี่ย อุ้ยตายแล้วอีกสองราศีนี้ลุ้นเลยนะฮะ ยังค่ะยัง
อ้าวมังกรเป็นยังไงครับปีนี้ อ่าสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ
ในช่วงปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีเรื่องดีเกิดขึ้นสองเรื่องด้วยกันค่ะ ครับ
สองเด้งเลยเหรอ ยังไงฮะ ใช่เลยค่ะนะคะอ่า
เรื่องแรกเนี่ยก็คือการที่ดาวเสานะคะกำลังจะโยกย้ายออกจากดวงชะตาแล้ว
อืม นะคะจริงแล้วเนี่ยการที่ดาวเสาอยู่ในดวงชะตาของชาวราศีมังกรนะคะ
ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะคะแต่ว่าธรรมชาติของดาวเสาเขาเป็นดาวปะปะเคาะ
พอเวลาเป็นดาวบาปะเคาะเนี่ยค่ะทับอยู่ในดวงชะตา
ก็จะส่งผลทำให้ชาวราศีมังกรเวลาที่จะทำอะไรเนี่ย
ต้องรอเวลาเชื่องช้ายาวนานกว่าจะสำเร็จต้องใช้เวลานานพอสมควรเลย
บางทีมีอุปสรรคมีอะไรเข้ามาจุกจุกจิกจิกแล้วดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งความกุ้มใจ
ก็คือเวลาโดนทับเนี่ยก็จะมีเรื่องให้คิดมากกลุ่มใจคิดไปเองคิดไปก่อนหน้า
บางทีปัญหาไม่มีอะไรแต่เราคิดไปก่อน ค่ะแต่พอดาวเสาร์ย้ายออกเนี่ย อืม
โอ้โหชีวิตนี้โล่งเลย นะคะเวลาจะคิดจะทำอะไรเนี่ย
โอกาสที่จะประสบความสำเร็จเร็วกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ
คือดวงชะตาเนี่ยดีกว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอน นะคะ ครับ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ดีเนี่ยก็คือในเรื่องของการเงิน การเงิน
อ่า การเงินเนี่ยถือว่าดีขึ้นอย่างมากๆเลยนะคะ
เพราะว่าดาวเสาเนี่ยซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรนะคะ
จะย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนการเงิน อ่าย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินเนี่ย
ทางภาษาโหรศาสตร์เขาจะเรียกว่าดวงธนโชคก็คือหมายถึงว่าเขาจะได้โชคเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนั่นเอง
อันนี้ดีดีมากเลยดีมากในเรื่องของการเงิน
เพราะตัวเขาไปทับอยู่ในเรือนการเงินก็แสดงว่าเขาจะได้เงินเยอะ
ช่วงปีหน้าดาวเสาเนี่ยหมายถึงของใหญ่อ่า
พอเข้าสู่เรือนการเงินก็คือเงินก้อนใหญ่
ถ้าสมมุติว่าเขาหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินก้อนใหญ่ค่าคอมมิชชั่น ครับ
บางคนแบบจะขายที่ขายได้ไหมโอ้โหมีโอกาสขายได้
หรือว่าถ้าสมมุติว่าใครไปเป็นในหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสที่จะได้ส่วนแบ่งค่อนข้างเยอะ
โอ้โหนี่ชาวราศีมังกรนะฮะปีหกหกนี้ฟังแล้วนี่
ชื่นใจ ค่ะ เดี๋ยวเราฟังอันดับหนึ่ง เอาทีนี้ทำบุญทำบุญ ค่ะ
ขอแนะนำว่าให้ชาวราศีมังกรนะคะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคโลงศพ
การบริจาคผ้าดิบ อืม นะคะอ่าหรือว่าการทำบุญตามวัดเก่าเก่า
จะดีมากเลยค่ะ อ่าเลขเนี่ยก็จะเป็นเลขเจ็ด อ่าเลข
เลข มงคลเลขเจ็ดนะฮะ นะคะอ่าใช่ค่ะเลขเจ็ดเนี่ยก็จะเข้าคู่กับพวกเลขเจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ดแปด เจ็ดแปดนี่ก็คือหมายถึงว่ามีคนคอยช่วยเหลือทำอะไรก็ประสบความสำเร็จง่าย
อืมใช่ค่ะหรือว่าเป็นเลขเจ็ดเก้าก็ดีครับหมายถึงว่าเวลาที่เราทำอะไรเนี่ยก็คือหมายถึงว่าให้เราประสบความสำเร็จเหมือนกับแบบปฏิหาร
ค่ะสีอ่าสีเนี่ยก็จะออกเป็นพวกโทนสีม่วงสีเปลือกมังคุดสีโทนมืดมืดหน่อยจะเหมาะสำหรับชาวราศีมังกรเลยค่ะ
อ่าท่านก็ลองไปหามาแซมแซมในชีวิตประจำวันของท่าน ในสีโทนๆนี้นะ อ้าวต่อไปครับ ราศี กุม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อ่าสำหรับชาวราศีกุมนะคะเรียกว่าเป็นราศีที่โอ้โหเจออะไรค่อนข้างหนักมากพอสมควร
ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกปีใหม่นี่เลยค่ะ ปีเนี้ยนะ
หนักเลยเหรอ หนักพอสมควรเลยเพราะว่าดาวเสาเนี่ยเข้ามาทับดวงชะตาของเขาเต็มเต็มตรงๆร้อยเปอร์เซ็นต์เลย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
คืออย่างตอนที่สิงห์หมอไก่บอกว่าดาวเสาจะอยู่อีกสองปีครึ่งอะ แล้วกุมอะ ใช่ค่ะ ก็เหมือนกันค่ะ
พอพอกันกว่าจะออก อ่าใช่ค่ะเพราะมันเป็นดาวดวงเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ โอ้โหตายแล้ว
แล้วยังไงอีกต่อไป ก็คือเอ่อชาวราศีกุมเนี่ยฟังอยู่ก็อย่าเพิ่งแบบว่าน้อยใจ
อย่าเพิ่งกลัวไปนะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยมีความเพียรพยายามที่มากพอ
ครับก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะแต่ว่าคือเหมือนกับว่าเวลาจะทำอะไรเนี่ย
มันเหมือนกับมันจะไม่มีใครคอยช่วยเหลืออ่า จะต้องทำด้วยตัวเองทำคนเดียว อืม
มันจะหนักนิดนึงแต่ว่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมันเหมือนกับว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นเหมือนกับ
เป็นบททดสอบครับที่จะเข้ามาในชีวิตค่ะ เหมือนที่หมอไก่บอกเหนื่อยแต่จะประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะใช่มันเหมือนกับว่าเป็นบททดสอบที่เข้ามาถ้าสมมติว่าเราผ่านบททดสอบของเขาได้
ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อ่าใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปดาวเสาเนี่ยคือของใหญ่
ครับ อืม ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ แต่ว่าจะต้องเหนื่อยก่อน
และเหนื่อยมากด้วย อ่าใช่ เหนื่อยกว่าสิง สิงห์อะเหนื่อยแต่กุมเนี่ยเหนื่อยมากหน่อย
กุมเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ สิงห์เนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โห
ครึ่งครึ่งเลยนะ อ่าเอ้าทำบุญเขาช่วยดีกว่าชาวราศีกุม ใช่ค่ะ
ชาวราศีกุมนะคะขอแนะนำว่าให้หมั่นสวดมนต์ไหว้พระบ่อยเลย
ตลอดทั้งปีใช่ค่ะใช่สวดมนต์ไหว้พระบ่อยนะคะ
หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคพวกหนังสือสวดมนต์
หนังสือธรรมะก็ดีแต่ว่าที่จะอยากจะเสริมอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ถ้าใครที่มีโอกาสนะไปเช่าพระจากร้านสังขพันธ์
เป็นพระปรางนาคปกนะคะเป็นห้านิ้วหรือว่าเจ็ดนิ้วก็ได้
อืมนะคะแล้วเอาไปถวายถวายวัดครับค่ะแบบนี้
เขาเรียกว่าเป็นการแก้ดวงดาวเสาเข้าดวง อ่าท่านผู้ชมนะฮะ
ราศีกุมนะ คือทำบุญก็อาศัยสวดมนต์ ค่ะ
อาอาศัยสวดมนต์บ่อยๆเลยค่ะ เช่าพระ แล้วก็ไปเช่าพระพราง นาคปรก
ปางนาคปกนะคะหรือว่าถ้าสมมุติว่าใคร ที่ ห้านิ้ว กับเจ็ดนิ้วใช่ไหม
ห้านิ้วหรือเจ็ดนิ้ว ก็ได้ค่ะ ใช่ค่ะ หน้า ตักนะหน้าตัก เอาเอาห้านิ้วหรือเจ็ดนิ้วแล้วไปถวายวัด
ใช่เลยค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่ไม่สะดวกนะคะ
ก็ขอแนะนำว่าให้หาโอกาสในการไปปิดทองพระปางนาคปก
อืมก็จะดีเช่นเดียวกันครับค่ะเลขอ่าเลขเนี่ย
เลขมงคลนะคะสำหรับชาวราศีกุมก็จะเป็นเลขแปด
ครับ ค่ะเลขแปดเนี่ยก็จะเข้าคู่พวกแปดเก้าก็ได้ นะคะ อืม
ถ้าสมมุติว่าแปดเก้าเนี่ยก็คือหมายถึงว่าได้โชคได้ลาบแบบไม่ได้ตั้งใจ
ก็ดีครับใช่ค่ะก็หมายถึงเรื่องของการเงินเช่นเดียวกันค่ะ
สี อ่าสีเนี่ยก็จะออกเป็นพวกโทนสีเทา
โทนสีเทา ค่ะเทาทองบอลเงินบอลทองเนี่ยได้หมดเลย อ่า
ท่านก็ลองไปหาดูนะครับ ราศีสุดท้ายนี่คงไม่ต้อง
ไม่ต้องเฉลยแล้วมั้งเนี่ยนะเพราะว่านี่ไล่มาถึงราศีสุดท้ายเลยนะดีที่สุดเลยนะ
ใช่ไหม มีนใช่ไหมฮะ เขาดียังไงคุณหมอไก่ อ่าใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
โอ้โหนะคะเขาเรียกว่าชาวราศีมีนเนี่ยที่เราแบบอดทนรอคอยฟังมาทั้งสิบสองราศี เขาเป็นราศี เออ
สุดท้าย แต่ว่าไม่ท้ายสุดนะ อ่าราศีของเขาเนี่ย แล้วราศีสุดท้ายด้วยเยอะ
เขาเรียกว่าเป็นอันดับที่หนึ่งอืมในช่วงปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงดีอันดับหนึ่ง
พูดอย่างนี้ได้ไหม ยังไงให้ยังไง ใช่ใช่ค่ะ อะจริงๆเนี่ย
ของเขาเนี่ยดีทุกเรื่องเลย งานก็ดีเงินก็ดีความรักก็ดี ครับ
อืมแต่ว่าที่โดดเด่นมากมากเลยนะคะก็คือเรื่องของการเงิน การเงิน
ใช่ค่ะเหตุเพราะว่าดาวพระราชสบดีที่เป็นดาวตัวแทนของเขาอะค่ะ
จะย้ายเข้าสู่เรือนการเงินแล้วได้ตำแหน่งดีอย่างราชาโชค
อ่าแล้วตามเกณฑ์ของโหราศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์ธนโชคนะคะ
ก็คือหมายถึงว่าชาวราศรีมีนมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินอย่างมากๆเลยค่ะ
ครับอ่าถ้าสมมุติว่าคุณคิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ
การลงทุนเนี่ยมีโอกาสที่จะสมหวังอย่างมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับงานหรือว่าเรื่องอื่น
อ่าเช่นในเรื่องของการเสี่ยงดวงบางคนแบบว่า ชอบเสี่ยงดวงอ้าวก็ไม่แน่นะ อืม
ก็มีโอกาสที่ราชรสจะมาเกยเหมือนกันนะคะสำหรับชาวราศรีมีน
ต้องซื้อลอตเตอรี่บ่อย ไตรมาสแรกเหรอหมอไก่
จริงเนี่ยก็คือในช่วงไตรมาสแรกนะคะดวงชะตาของเขาเนี่ยจะดีแบบเขาเรียกว่าดีแบบ full option เลย
ทุกเรื่องเลยงานเงินสุขภาพความรักนะคะ
แต่ถ้าสมมุติว่าหลังจากไตรมาสแรกเนี่ยก็คือดวงของเขาเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของการเงินเป็นพิเศษ
ผมนึกว่าจะน้อยลงคือจะไปเป็นพิเศษอีกนะ
หลังจากผ่านสามเดือนแรกใช่ค่ะใช่การเงินจะโดดเด่นเป็นพิเศษขึ้นไปอีก
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยดาวพระราชสัปดีจะย้ายเข้าสู่เดือนการเงิน
ในช่วงวันที่เอ่อในช่วงเดือนเมษายนอุ้ยอะไรจะดีขนาดนี้
ชาวราศีมีนค่ะเอออุ้ยชื่นใจแทนเขาเลยนะเนี่ยค่ะอ่า
ทีนี้ราศีมีนต้องทำบุญด้วยอะไรฮะเผื่อดวงจะดีขึ้นไปอีก
ค่ะขอแนะนำว่าให้ชาวราศรีมีนนะคะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษานะคะ
การบริจาคหนังสือการให้ความรู้คนอื่นครับ
หรือว่าถ้าสมมุติว่ามีโอกาสนะคะให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการไหว้พระปางสมาธิ
ปรางสมาธิ ใช่ค่ะใช่พระปางสมาธิเนี่ยก็เช่นหลวงพ่อโสธร อืม
นะคะถ้ามีโอกาสได้นำพวงมาลัยดอกดาวเรืองอะค่ะ
ใหญ่ไปถวายสักครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้โหจะเป็นการแบบเสริมดวงชะตาได้อย่างดีมากเลย
หลวงพ่อโสธร พระปรางสมาธิ ใช่ค่ะใช่พระปางสมาธิ อ่าใช่ค่ะ
ที่วัดไหนก็ได้ แต่เอาพวงมาลัยดอก ที่วัดไหนก็ได้ค่ะ
ดาวเรืองค่ะดอกดาวเรืองพวงใหญ่ใหญ่ใช่ค่ะสักครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้โหรับรองดีแน่นอน
ทีนี้เลขละฮะเลขของราศีมีน อ่าก็จะเป็นเลขห้านะคะ
เลขห้า ใช่ค่ะเลขห้าเนี่ยเป็นเลขที่เสริมดวงสำหรับชาวราศีมีนนะคะ อืม
จะเป็นห้าหนึ่งก็ได้ห้าหนึ่งก็ได้หรือว่าจะเป็นห้าเก้าก็ดี
อืม เขาเขามีอะไรไหมห้าหนึ่งห้าเก้ามัน เป็นทางไหนทางไหนไหมฮะ ใช่ค่ะ อ่า
ห้าหนึ่งเนี่ยก็คือหมายถึงว่าพลังเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่ที่จะคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์
ครับ ดวงดีอยู่แล้วแต่มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออีกโอ้โห ก็ยิ่งดีเข้าไปอีก อืม อ่าใช่
นะคะส่วนห้าเก้าเนี่ยก็คือหมายถึงว่าให้มีความสำเร็จเข้ามาในชีวิต
ค่ะสีฮะอ่าสีเนี่ยก็จะออกเป็นพวกสีโทนสีส้มส้มอิดอะไรพวกนี้ค่ะ
สีน้ำตาลก็ถือว่าเป็นสีที่เสริมดวงเสริมมงคลสำหรับชาวราศีมีนในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
แล้วปีหกหกเนี่ยทั้งปีชาวราศรีมีนเขาต้องระวังเรื่องอะไรไหมหมอไก่มันหรือว่าดีหมดละ
ไม่ไม่มีอะไรต้องระวังเลยจริงจริงอะดวงของเขาดีมากนะคะ
แต่ว่าอาจจะต้องระวังนิดนึงค่ะคือดวงของเขาเนี่ยมีรายรับเข้ามาเยอะ
แต่ว่าดวงของเขาเนี่ยยังมีลาหูที่อยู่ในเรือนการเงินของเขา
เขาเรียกว่าลาหูค้นทรัพย์นะคะ ลาหูค้นทรัพย์ อะไรนะลาหู
ราหูค้นทรัพย์ อ่าอ่า ค้นทรัพย์เหมือนไปค้นบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ก็แสดงว่าชาวราศรีมีนเนี่ยมีรายรับเข้ามาเยอะ
แต่ว่ารายจ่ายเนี่ยก็ไม่น้อยเลย เข้าเยอะออกเยอะเหมือนกันใช่ใช่ค่ะ
ก็อาจจะแบบว่าชาวราศรีมีนอาจจะวางแผนในเรื่องของการลงทุนก็ได้อืม
เพราะว่าเป็นการเสียเงินไปในทางที่ดี ใช่ค่ะ อ่าอย่างนั้นดีกว่า
ใช่ไหม ไม่งั้นเดี๋ยวไปเสียทางอื่นหมด ใช่ค่ะ
หรือไม่คุณต้องควบคุมตัวเองควบคุมจิตใจตัวเองให้ได้จริง
หรือว่าจะมีวิธีการแก้เคล็ดอยู่นิดนึงค่ะ อ่ายังไงฮะ
ว่าบางคนเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่ใช่ชาวราศรีมีนก็ได้นะคะ
แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยดวงกระเป๋าเงินรั่วเก็บเงินไม่ค่อยอยู่
แนะนำว่าให้เก็บเงินให้ห่างตัวค่ะเช่นเอาเงินไปฝากประจำ
หรือว่าไปซื้อทองคำไปซื้ออะไรก็ได้ที่มันเป็นสินทรัพย์
ให้เงินห่างตัวเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเงินเนี่ยอยู่ใกล้ตัวเนี่ย
เราจะใช้เงินตลอด ลองหาทางลงทุนอย่างอื่นซะ ใช่ค่ะ
ให้เงินห่างตัวเรา แล้วมันได้ดอกผลกอบโกยอ่างอกเงยขึ้นมา
ใช่เลย ใช่เลยค่ะ ดีกว่าอยู่ใกล้ใกล้แล้วก็ใช้จ่ายไปหมด
อ้าวแม่วันนี้สิบสองราศีครบถ้วน หมอไก่มีอะไรฝากทิ้งท้ายกันหน่อยไหมฮะ ค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะก็อยากจะบอกทุกท่านนะคะ
ว่าไม่ว่าคุณผู้ชมค่ะจะเป็นคนราศีอะไรนะคะ
ก็ขอให้หมั่นขยันในเรื่องของการทำบุญนะคะทำบุญเข้าไว้เนี่ย
จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้อย่างดีมากเลยนะคะ
แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่เราจะขยันตั้งใจ
เพราะว่าอย่างที่เราเนี่ยบอกไปตั้งแต่ตอนเปิดรายการนะคะว่า
ปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่แบบว่าดวงมาฟ้าเปิดแล้วนะคะ
ดาวมริตยูที่อยู่ในดวงเมืองเนี่ยจะหลีกออกไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะ
จะเป็นข้าราชการทำงานออฟฟิศนะคะ
หรือว่าทำธุรกิจการค้านะขอให้ลงมือทำเต็มที่เลย
อ่าไม่ว่าจะเป็นราศีอะไรรับรองว่าความสำเร็จเนี่ยมาแน่นอน
ถ้าเราพยายามนะคะ ค่ะ ครับ ขอบคุณหมอไก่พอพาทินีมากๆนะครับ
ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือดวงชะตาราศีทั้ง สิบสอง ราศีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อย่างที่หมอไก่ได้บอกให้ฟังนะฮะขอให้ทุกท่านโชคดี มีแต่ความสุขนะฮะ
แล้วเปิดปากกับภาคภูมิกลับมาพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งนะครับ
วันนี้ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาค
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง